ไปดูต้นข่อยดำแต่ใบสีเผือก

เจ้าของบ้านบอกว่ามาให้โชคแน่
เตรียมจะเอาบ้านเลขที่เนี่ยไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ครับ

ต้นไม้สีแปลกที่ว่านี้คือต้นข่อยดำครับ

เป็นสมุนไพรที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านเลขที่สี่สิบทับสองหมู่หนึ่ง
บ้านห้วยทวนอำเภอหนองข้างคอกอำเภอเมืองนะครับ
ตะบลหนองข้างข้ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นางสาวจินตนาพ้นภัยผ่านเจ้าของบ้านเนี่ยอายุห้าสิบสองปี
พาทีมข่าวไปดูไอ้ต้นข่อยใบขาวเผือกเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่ามันมีต้นเดียวที่มีลักษณะผิดแผกไปจากต้นอื่น
ที่มีสีเขียวแล้วก็เล่าบอกว่า
คุณนักข่าวเดิมเนี่ยพ่อฉันเนี่ยนะพ่อสามีฉันเนี่ยนะ
นำต้นข่อยดำมาปลูกไว้ประมาณ สี่ห้า ต้น
ต่อมาเนี่ยสามีเห็นว่าต้นข่อยดำมันยืนต้นตายก็เลยตัดทิ้ง

แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีต้นข่อยดำต้นเล็กครับ
มันเติบมันโตขึ้นมาอีกหลายต้น

ใบเป็นสีนี้ใบเป็นสีขาวเผือกแบบนี้

จินตนาการขั้นสุดนะเขามองทุกวันเขาเห็นแบบนั้น
เธอก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ
ต้นข่อยดำต้นนี้ต้องมาให้โชคให้ลาบแน่นอน
ก็เลยมองส่องหาเลขแม่ มีเพื่อนบ้านมาดูมาส่องด้วย
เขาบอกเห็นเลขสามตัวนะนะฮะ
จึงนำไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อจะเสี่ยงโชค
ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้วันนี้แหละ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาบ้านเลขที่ไปซื้อด้วย
คุณผู้ชมครับตามตำรับยาไทยนะครับ
บอกว่าต้นข่อยดำมันเป็นสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณมากมาย
สามารถนำมาใช้ได้ทั้งส่วนของลำต้นใบและก็ราก
รักษาโรคไตลดน้ำตาลในเลือดแก้โรคเบาหวานต้านมะเร็ง
แล้วก็ยังแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยอันนี้เป็นประโยชน์ของมัน
ครับ ขยับไปที่กำแพงเพชรมีต้นคูณสีทอง
ให้โชคให้ลาบมาประมาณสักสิบงวดติดแล้ว
ตอนนี้ถึงขั้นต้องมีการยกระดับเคยเห็น

ต้องยกระดับจากต้นคูณเป็นแม่คูณแล้ว
แม่คูณยังไม่พอยังมีการดำเนินการสร้างสารให้สถิตอีกต่างหาก
อยู่ตรงบ้านเลขที่สิบสี่หมู่สิบสองนะฮะ
บ้านวังประดาตำบลไตรจึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คืออะไรให้จะดูอะไรเนี่ยดูก่อนหน้านี้ไปดูต้นคูณหน่อย
ต้นคูณเดิมทีโดนตัดไปแล้วครับฟังต่อ
โดนตัดไปเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ดีมันแทงกิ่งขึ้นมาใหม่
แล้วพอแทงกิ่งขึ้นมาใหม่กลายเป็นกิ่งทองฮะ
เดิมทีเป็นต้นคูณธรรมดานะกิ่งก็สีน้ำตาลธรรมดา
แต่พอตัดแล้วแทงขึ้นมาใหม่กลายเป็นกิ่งทอง
จากนั้นพี่น้องชาวบ้านย่านนี้เขาก็มาขอเลขเด็ด
ได้ไปเป็นสิบงวดไอ้เจ้ากิ่งทองที่ว่านี้
ชาวบ้านเลยบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่ได้แล้วต้องอวยให้เพิ่มขึ้น
ยกระดับจากแม่จากต้นคูณเป็นแม่คูณเหมือนแม่ตะเคียน
ดังนั้นสร้างสารให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
แล้วชาวบ้านก็ไม่ผิดหวังจุดทูบไป
พอจุดทูปเสี่ยงทายเฮ้ยเป๊ะ ตรงเหรอ
คือไม่ได้ทูบตรงนะ
คือไปดูโคนต้นคูณบอกเป๊ะเหมือนกับที่ฝันเอาไว้เลย
ดังนั้นเนี่ยงวดนี้เนี่ยมาแน่แน่นอนเดี๋ยวมีเสียงชาวบ้านย่านนั้น

เห็นสี่หก
คือ พูดแล้วเหรอ ได้ยินนะ โอ้เต็มเหมือนกัน ได้ยิน